เพราะว่าช่วงนี้นักกีฬาหลายสมาคมนั้นก็เดินสาย
ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนครับ

ฟิลิปปินส์ที่สังกัดสำนักงานประหลัดกระทรวงกลาโหมครับ
นำโดยร้อยโทยิงจุธาทิพย์มณีพันธ์
ซึ่งได้สิทธิ์ไปแข่งขันโอลิมปิกเกมที่ญี่ปุ่นในปีหน้าแล้ว
ก็เข้าพบกับทางพลเอกนัทนะครับ

พร้อมทั้งผลเอก ชัยพฤกษ์ภูลสวัสดิ์นะครับ
เจ้ากรมเสบียนตรานะครับ
เพื่อสวัสดีปีใหม่แล้วก็ขอบคุณที่ให้การสนับสนุน
นักกีฬาในสังกัดแล้วก็สมาคมกีฬาจักรยาน
ก็ทำผลงานนะครับคว้ามาได้ถึงหกเหรียญทอง
หนึ่งเหรียญเงิน สี่เหรียญทองแดงครับ
พลเอกนัทก็บอกนะครับว่าเป็นประติการที่นักกีฬาจักรยานของไทย
เหรียญรางวัลในซีเกมรวมทั้งสิ้นสิบเอ็ดเหรียญครับ
ซึ่งก่อนไปสมาคมกีฬาจักรยานนั้นก็หวังไว้แค่สองเหรียญทองเท่านั้น
ซึ่งเขานะครับในฐานะผู้นำเนี่ยก็บอกนะครับว่า
ยินดีให้การสนับสนุนนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
ด้วยการส่งเสริมให้มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในการรับราชการ
เพื่อจะได้มีของขวัญและเป็นกำลังใจในการทำงานเพื่อชาติต่อไปครับ